คุณผู้ชมเมื่อวานนี้หลายคนก็สงสัยดิฉันหายไปไหนมา
บอกก่อนไปร่วมงานแต่งงานมาคุณ
งานแต่งที่ใดคุณนี่เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
เป็นพิธีกรด้วยไปดูงานเขา
แต่ว่างานที่ที่ฉันจะพาไปงานนี้นะคุณผู้ชม
มันเป็นงานที่มีหนึ่งเดียวในโลก

การแต่งงานขึ้นเกวียนของจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
นี่ให้ดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ
ไปที่วัดแห่งนี้วัดนาพรมตำบลนาพันสาม
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรี
เขากำลังมีงานใหญ่กัน

หนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือว่าหนึ่งเดียวในโลก
กับการแต่งงานบนหลังเกวียน
ภาพยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูให้ดูการเตรียมงานไปก่อน
ตอนนี้จะพาไปดูคู่นี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่จะร่วมแต่งงาน
บนหลังเกวียนนะคะซึ่งดิฉันได้เห็นความรักความแบบอบอุ่นของคู่นี้
ต้องบอกว่าน่ารักมากนี่คือพี่โกะกับพี่ดาวนะคะ
ก็พาไปดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะถึงวันจริง

ลองชุดกันนี่เห็นไหมไปดูถึงในร้านเลยคุณค่ะ
ตามกันไปถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ
ว่าเขาไปแต่งหน้าทำผมยังไงไปดูชุดที่ไหนนะ
แต่จริงแล้วมันเป็นการแต่งงานที่ค่อนข้างประหยัดมาก
เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เหลือเนี่ยทางอบตนาพันสามเขาจัดให้หมดเลยจ้า

ตื่นเต้นไหมคะ เราจะ ต้องขึ้นเกวียน ตื่นเต้น ค่ะ

ครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าเคยขึ้นเกวียนมาก่อน

เตรียมความพร้อมกันยังไงบ้างมาทำอะไรที่นี่คะ
วันนี้พวกผมก็ได้พาเจ้าสาวนะครับมาดูชุดที่จะเตรียมไว้พรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งเอ่อให้สมกับงานหน่อยครับก็เลยพามาดูชุด
แสดงความยินดีกับทั้งคู่ล่วงหน้า เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรอชมขบวนครับผม
เนี่ยติดตามบรรยากาศกันไปตั้งแต่ก่อนเตรียมงานคุณพอเช้าวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ค่ะ
เมื่อวานนี้โอ้โหบรรยากาศนี่คุณสนุกสนานคึกคักมาก
มีเสียงแตรเสียงกลองขบวนกองยาวแตรวงเต็มไปหมด
รวมถึงที่ใส่น้องวัวอยู่เขาเรียกว่าเขารองดิฉันไปถามมา
ชาวบ้านเขาก็จะมีการถักกันเองด้วยนะคะตกแต่งบรรดาวัวมาไม่แพ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยนะคะคุณ
มีการแต่งเกวียนด้วยนะคะก็มีบรรดาวัวกว่าสี่สิบตัวแล้วก็เกวียนอีกยี่สิบกว่าเล่มค่ะ
สีสันนี่สุดยอดเลยนะน้องใบตอง ใช่แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยจ้า
บรรยากาศวันนี้โอ้โหเต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่นและก็ความรักในเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์แบบนี้นะคะ
เพราะว่าที่นี่ค่ะเขามีการสืบสารประเพณีการแต่งงานบนหลังเกวียนนั่นเองนะคะ
บรรยากาศวันนี้จะสนุกสนานชื่นมื่นและอบอุ่นขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลย
พอถึงเวลาได้เลิกดีเจ้าบ่าวเจ้าสาวบรรดาที่มาแต่งงานกันบนหลังเกวียนยี่สิบกว่าคู่เนี่ยค่ะก็พร้อมกันขึ้นเกวียนแบบนี้เลย

คู่เขาก็มีศักดิ์ขีพยานรักตัวน้อยขึ้นเกวียนมาด้วย
คู่ก็มาแบบอินเตอร์ก็มี
แต่เด็ดมากคู่นี้อยากให้โฟกัส
เจ้าเงาะกับรจนาเข้ามาแต่งงานด้วยค่ะคุณค่ะ
เป็นพระเอกนางเอกลิเกคุณค่ะ

เดี๋ยวไปดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันหน่อยเขาตื่นเต้นกันขนาดไหน พี่รักเจ้า จากใจ
คุณก็ลำไปกับเขาด้วยนะ
จะไปขอเป็นนางอิจฉาในคณะลิเกเขาเนี่ยนะคะ

เอามาดูขบวนงานแต่งงานบนหลังเกวียนยี่สิบกว่าคู่กันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็ค่อยเคลื่อนขบวนกันด้วยความสนุกสนานคลื้นเครง
มีเสียงดนตรีเสียงแตรวงเข้าคลอกันไป
มีรอยยิ้มมีความรักของคู่รักที่ขึ้นบนเกวียนเนี่ยนะคะ
รวมไปถึงบรรดาชาวบ้านที่มารอชมตลอดสองข้างทางแบบที่เห็นนี้
ขบวนเนี่ยเคลื่อนมาถึงหน้าวัดนาพรมค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานและก็มีแม่เมืองใหญ่นะคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบุรีคุณฉัดพรราชดุษฎี
ยืนรอต้อนรับแล้วก็มอบพวงมาลัยให้กับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ
สำหรับพิธีการแต่งงานนะคะหลังจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
ลงจากเกวียนแล้วก็มีสีสันอย่างต่อเนื่องเลยนะ
เพราะเขามีการนำประเพณีการแต่งงานแบบโบราณ
มาให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ทำร่วมกันอย่างนี้ค่ะ

ตำข้าวด้วยครกแล้วก็สากโบราณ
ถือว่าเขาบอกว่าเป็นเคล็ดว่าเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นคนเอาการเอางานนะ
ส่วนเจ้าสาวก็มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือน
เอามาดูลีลาของคู่รักหลงโรงอย่างพระเอกนางเอกลิเกกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปดูลีลาของฝรั่งตำสากกันหน่อย
เออสนุกสนานไม่แพ้กันนะคะ
อกจากนี้ก็ยังมีการช่วยกันทำฝอยทอง

โรยฝอยทองเม็ดขนุนเมืองเพชรบุรีเนี่ยเขาเป็นเมืองขนมหวานไง
ก็ต้องมีการทำขนมหวานตามประเพณีโบราณนะ
เคล็ดหน่อยความหวานหนุนเรื่องความรักให้กันและกันนะคะ
ใช่ว่าจะมีแต่บรรยากาศความสนุกสนานความบันเทิงอย่างเดียว

ครบถ้วนสมบูรณ์มากเลยจริงสำหรับงานวันนี้นะคะ
พิธีการงานแต่งงานแบบไทยเนี่ย
มีขั้นตอนยาวไปจนถึงการรดน้ำสังเลย
เรียกว่าการแต่งงานบนหลังเกวียนของชาวนาพันสาม
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีครบถ้วนค่ะ
การอนุรักษ์ประเพณีพื้นบ้าน
ความสนุกสนานและก็ความทราบซึ้งความอบอุ่นค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่เช้าเลย

หลาย ๆ อย่างอะค่ะที่เขาทำให้แบบว่าเราเราเราเราว่ามันน่ารักมากค่ะ

มันครบจริงค่ะขอบคุณมากเลย
พอมีงานนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันได้เวลาแล้วล่ะ
ที่จะต้องขอเจ้าสาวครับผม
เห็นไหมคุณคนโสดอย่างเราตายเรียบนะจ๊ะ
งานแต่งงานบนหลังเกวียนนี้ก็จัดมาสองปีแล้วค่ะ
เป็นการรื้อฟื้นประเพณีขึ้นมานะคะ
จัดทุกวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ก่อนวันแห่งความรักนั่นเองค่ะ
ซึ่งพ่องานใหญ่ไม่ใช่ใครที่ไหนอีกหนึ่งท่าน

ดรวรวิสูจน์ชิมพาลี

อันนี้คือปีที่สองแล้วใช่ไหมคะ

ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อล่วงหน้าเนิ่นนะคะ
เพราะว่ารับแค่ยี่สิบคู่เท่านั้นเอง
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นหนึ่งเดียวในโลก
มีความแปลกใหม่แล้วก็จะจัดต่อเนื่องแบบนี้

จัดทุกปีทุกวันที่ สิบสาม
กุมภาพันธ์ก่อน วาเลนไทน์หนึ่งวัน ค่ะ
นี่ใครสนใจอยากจะแต่งงานบนหลังเกวียน

ติดต่อไปได้ที่อบตนาพันสามนะคะ
ที่นี่ที่เดียวหนึ่งเดียวในโลก